จัดงานวันเกิดคุณจะร้องเพลงเสียงดังคุณจะอะไร
คือถ้ามันไม่ได้ดังมากจนทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ไหว

แต่นี่มีจุดผู้ปุงปังปุงปัง

เขาบอกว่าผู้สูงอายุของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย

ถึงตีอะไรตีสามตีสี่ไม่พอนะ

คุณขวัญถ้าปกติงานวันเกิดจะได้รับคำอวยพรวันเกิด
พอจัดงานแบบนี้ได้รับอะไรจ๊ะ เออ ขอให้รวย

ครับขอให้รวย คราวนี้อยากดูหน่อยไหมว่าบรรยากาศเนี่ยมันเป็นยังไง
ตอนที่เพื่อนบ้านไปแล้วบอกว่า
เปิดเพลงเสียงดังเบาเสียงหน่อยอะ

แต่คือบ้านหนูมันเป็นหมู่บ้านที่มันมีคนแก่อยู่ คนแก่อยู่เขาก็จุดนานไหมล่ะก็จุดแป๊บเดียว แล้วหนูผิดอะไรหนู
แค่มาบอก มึงมาบอกมึงแจ้งตำรวจมา มึงมาคุยกับกูดีๆสิ แต่คือบ้านหนูอะมันมีหมาหนูมันก็หายไปไง กูรู้ บ้านกูก็มีคนแก่ มึงเป็นอะไรอะ แล้วหนู
พูดดีๆกับพี่นะ คือหนูผิดอะไรอะ เออน่ะ มึงอะผิด
มันจะอะไรอะ ปีหนึ่งเขาจัดทีเดียวเขาจุดพลุสอง
มันไหม้บ้านใครกูรับผิดชอบ โอ้ย มันก็จุดแป๊บเดียวดิฉันอาจจะทำเสียงไม่ได้ โอ้โหนี่แสดงว่าพี่เขา
เต็มที่แล้ว เต็มที่แล้ว เออ ใช่ คือการแผดของเสียง เจ็บคอแทน
เลย เจ็บคอแทนเลยนะคะก็จุดแป๊บเดียวเขาก็ให้เหตุผลว่าจุด

แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตำรวจค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้วยและพยายามไกล่เกลี่ยและเจรจาให้
แต่หญิงสาวรายดังกล่าวที่เป็นบ้านเจ้าของวันเกิด
นี่แหละเพราะว่าอะไรคือมีบ้านของเพื่อนบ้านหลังหนึ่ง
เขาไปแจ้งเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกตำรวจ
คุณตำรวจไปคุยให้หน่อยสิบ้านหลังเนี้ยเสียงดังมากเลยอะ
ที่บ้านคนนอนกันไม่ได้เลยหมาเหมือวิ่งหนีหายหมดแล้ว
เพราะมีการจุดพลุแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังด้วย
แล้วทีนี้พอไปถึงพยายามจะไปคุย
ไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังนี้ที่จัดงานวันเกิด

ตำรวจเองคอยห้ามนะตำรวจบอกใจเย็นใจเย็น
แต่ว่าพี่คนนี้เขาก็ยังเสียงขึ้นเสียงขึ้นดังขึ้นเรื่อย
เขามาโพสต์มีข้อความบอกแบบนี้ว่า
จัดงานวันเกิดเสียงดังและมีการจุดพลุใกล้บ้านเรือนหลายหลังคาเรือน
เมื่อวานเขาไปแจ้งความมาตำรวจก็บอกกับเขาเองว่า

อันนี้เขาบอกว่าเขาจุดในงานวันเกิด
พลุแบบนี้ก็เอาจริงนะก็ไม่แปลกนะถ้าหมาเขาจะวิ่งหนีอะเนอะ
โอ้มันก็ตะเลิศหมดแหละเสียงมันดัง
ทีนี้เนี่ยในข้อความที่เอาไปถูกโพสต์ไว้โดยเพจดังเนี่ย

เขาบอกว่าคือเหมือนกับเขาไปแจ้งความ
แล้วตำรวจไปบอกกับคนที่ไปแจ้งความคนที่เดือดร้อนผู้เสียหายเนี่ยว่า
ป้าในคลิปเป็นคนเลี้ยงดูตำรวจที่สภอยู่

อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่แต่ว่าเพจดังเขาพูดแบบนี้ว่า
ในคลิปเป็นคนเลี้ยงดูตำรวจที่สภอยู่
ตำรวจให้ระวังเรื่องความปลอดภัยที่จะถูกทำร้ายด้วย

ตำรวจอยู่ตรงนั้นไหมอยู่ค่ะตำรวจห้ามไม่ไหว
แค่มาบอกว่าให้ลดเสียงหน่อยเพราะไม่ใช่เราคนเดียวที่โทรแจ้ง
แถวไหนของจันทบุรีเขาบอกอยู่แถวมราชพัฒน์รำไพพันนี
มีนักการเมืองร่วมงานนี้ด้วย โอ้ไปกันใหญ่ดีทีนี้
ตำรวจก็ต้องชี้แจงนะถ้างั้นน่ะใช่ไหมทีนี้พอหลังจากตำรวจเข้าไปเจรจาแล้ว
ทุกอย่างจะสงบ ลงไหม เสียงจะ เบาลงหรือเปล่าไป ฟังค่ะ ตีหนึ่งสี่สิบห้า หลังจากที
ตอนนี้นะคะ เวลา แป๊บนึงนะ ตีหนึ่งสี่สิบห้า
หลังจากที่ตำรวจได้เข้าไปคุยแล้วนะคะว่า
ยังเปิดเพลงเสียงดังอยู่เลยค่ะ
ที่ตำบลท่าช้างเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทบุรี
ไปพบกับพี่เจ้าของคลิปเนี่ยเป็นคุณพลอยนะ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่สองธันวาคม
มันรันยาวไปจนถึงสามธันวาเลยเช้ามืด

ทีนี้ทางด้านของเจ๊แล้วกัน

เจ๊คนที่โวยวายอยู่ในคลิปตอนต้นที่เราได้ยิน

ชื่อคุณวิมลนันแสงดวงค่ะนี่คือคนนี้

เจ๊บอกว่าก็มันเป็นงานจัดงานคล้ายวันคล้ายวันเกิดให้ลูกชาย
ไม่รู้จะมีการจุดพลุเอาจริงเจ๊บอกเจ๊ไม่รู้

จุดแล้วเจ๊บอกยอมรับผิด

แล้วที่บอกกันว่ามีนักการเมืองอะไรร่วมงานด้วยอะ

นักการเมืองคนดังกล่าวที่ถูกเอ่ยอ้างถึง

ชื่อว่าคุณเฉลิมพลศักดิ์คำ
ไปร่วมงานนี้จริงตามคำเชิญของชาวบ้าน
แต่กลับออกมาตั้งแต่ช่วงสามทุ่ม
แล้วก็บอกว่าขออภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย